มาดูต่อกันที่เรื่องราวแฟชั่นกันบ้างดีกว่า

วงการบันเทิงสายแฟชั่นก็เปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์กันเยอะเลยทีเดียว

เดี๋ยวนี้เออนี่นะคะน้องน้ำตาลชะลิตาค่ะ
สาวงามคนสวยของเรานะคะเป็นทั้งนางเอกเป็นทั้งนางงามด้วย
มาเจอเธอเนี่ยมากับลุคใหม่เป็นผมสั้นเป็นผมบ๊อบเลยนะคะ
ตกใจคิดว่าน้องเนี่ยช้ำรักไปตัดผมสั้น
ซะอย่างนั้นที่แท้น้องบอกว่าใส่วิกค่ะคุณพี่ค่ะ
เปลี่ยนลุคขำแต่ที่ไม่ขำนะถามเท่าไหร่
เรื่องแฟนเนี่ยก็ยังไม่มีวี่แววจะมีกับเขาสักที
จะเป็นเพราะว่าเลือกมากหรือว่าอย่างไรนะคะ

ส่วนละครเรื่องใหม่ช่องใหม่จะแซ่บขนาดไหน

ตัดผมสั้นอกหักหรือเปล่าคะ

เราก็แบบเออตามเทรนด์อะไรอย่างนี้
ช่วงนี้ก็แบบมีคนผมสั้นเยอะเราก็อยากผมสั้นด้วย

ใช่ไม่ไม่ได้ตัดก็เป็นแบบ

ไม่มีคนคุยจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ย ใช่แต่เราก็ happy มีเพื่อนเยอะแยะ ค่ะ ต่อไป ค่ะเราติดตามงานเนาะ เปลี่ยนลุคให้แบบว่าเข้าสดใสกับซัมเมอร์นะคะก็ทั่วไปปกติ
ส่วนเรื่องผลงานก็รอติดตามกันได้ปกติน้องน้ำตาลเนี่ยจะเล่นแต่บทหลอนๆ อ๋อแบบ
แนวผีหน่อยนะคราวนี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าผลงานจะออกมารูปแบบไหนนะคะ